คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของชาวอินเดียกับชาวอินเดียทะเลาะกัน
แต่ทีนี้ทะเลาะกันในบ้านเราที่กระบี่นี่แหละค่ะเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าคนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยโดนทำร้ายเย็บเป็นสิบเข็มเลยค่ะ
คุณผู้ชมเสื้อสีขาวอันนั้นเป็นชาวอินเดียนะแล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ค่ะ คือตอนแรกเขาก็ก้มอะไรอยู่ใช่ไหม เออ ครับ เออ
เขาก็มาดูหน้าร้านของเขานะเพราะเปิดเป็นร้านอาหารคุณ ใช่ค่ะ
พักเดี๋ยวจะเห็นผู้ก่อเหตุเดินข้ามถนนมาจากฝั่งนู้นแล้ว
แบบไม่รู้เรื่องเลยอะว่าอ้าวไม่รู้ไงอยู่ดีจะแบบโดนทำร้ายนี่เหมือนกับเห็นแล้วนะคะ
แบบนี้อ่ะครับเนี่ยดูสิคนมาห้ามแล้วนะคะนุ่นอ่ะครับเออคลิปเนี่ยยาวเหมือนกันนะคุณนะคือมันไม่จบแค่ตรงนี้นะคุณสักพักนึงจะมีกลุ่มชายชะกันของแต่ละฝ่ายเนี่ยเข้ามาทั้งห้ามปรามทั้งอะไรแล้วสุดท้ายมาไปจบอีกที่นึงอืมคือถูกรุมค่ะคุณผู้ชมฮะผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยจริงจริงอ่ะทางฝั่งของเข
อยู่ตรงร้านอาหารหน้าร้านอาหารที่ตำบลอ่าวนางที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางเจ้าของร้านอาหาร คือนางสนธยาติวารีอายุ สี่สิบ เก้า ปี เป็นแม่ของผู้ชายเสื้อสีแดงเนี่ยแหละ ผู้ชายเสื้อสีแดงอันนี้คุณแม่นะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าลูกแม่คือคนที่ใส่เสื้อสีแครับ ครับ เออ ดงๆ ลูกแม่ชื่อว่าวิเรนติวารี อายุ ยี่สิบห้า ปี แม่เล่าแบบนี้ วันนั้นน่ะ
นะกำลัง ยืน รับลูกค้าอยู่หน้าร้าน แล้ว ชาวอินเดียที่เป็นเจ้าของร้านอาหารใกล้กันเนี่ยนะ เดินเข้ามาหาเรื่อง ชี้ หน้าเลย บอกกับ ลูกชายเลย มึงอย่ายุ่งกับลูกน้องกูนะกูอยู่นี่มา ยี่สิบ สี่ปีเดี๋ยวกูฝังมึงตรงนี้เลยโอ้โหหลังจากพูดเสร็จเข้ามาต่อยเลยค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้ก็ ชุลมุน อีลุงตุงนางกัน แยก กันไปก่อน รอบนึง ฝั่ง ลูกชาเขาพก ปืนนะเขาพูดทำไมอะ มัน นอกจากมีสาเหตุอะไรอะ พี่ พี่คิดเอาเอง ว่ามีสาเหตุอะไรมันไม่น่ามีสาเหตุอะไรเลยคุณก็คุณฉันก็ฉัน วันนั้นขอ อนุญาตก็ พูดกับเขา ที่ ที่ตรงสอนอเลยนะ ว่า ลูกน้องคุณอะเวลาลูกค้าฉัน นั่งเขาก็ กวักมือเรียก ไม่เห็น ไปปล่อย เลยทำไม ลูกน้องคุณทำโอเค เย ตะโกนถาม มาตี ทำไมวะ มาทำทำไมวะ สัก พักค่ะผู้หญิง ไทยคนนึงเดินลง มาแล้วก็ตะโกนบอกลูกชาย ตะโกนบอกว่า ถ้ามึงไม่อยาก ตายอะ มึงออกจากที่ ขา จิตใต้สำนึกเขามีแค่นี้เขา ต่ำเขาก็ ต่ำไป ทำไมเราต้องต่ำไป
ก็เลยถามไงเอ้ยทำผิดอะไรเนี่ยคือแบบฉันทำผิดอะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้ ครับ เออแล้วก็กลายเป็นจังหวะนี้นะฮะที่เห็นโดนรุมนะฮะ เพราะ ว่ามีกลุ่มของอีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหเข้ามารุมเลยแล้วจะเห็นว่ามีคนหนึ่งถือไม้มาด้วย ฟาดคนเสื้อแดงจนหัวแตกนะฮะบาดเจ็บเลย นะฮะ ใช่ ค่ะ ไม้หน้าสามฟาดเลยอะ ใช่ ทีนี้ก็เลยถามแม่ไงแม่แม่แม่ว่าที่ลูกแม่โดนขนาดนี้มันมาจากอะไรอะแม่ก็คิดว่าเออมันน่าจะเรื่องของการแย่งลูกค้านั่นแหละเพราะว่าแม่
เพิ่งจะมาเช่าร้านช่วงหลังโควิดก่อนหน้านี้รู้ว่าคนที่มาหาเรื่องอะเคยเช่าที่ตรงนี้ก่อนที่แม่จะมาเช่าแต่เจ้าของที่เขาไม่ให้ต่อสัญญาไงไม่รู้ไงเพราะเขาเห็นครอบครัวแม่มาทำธุรกิจต่อมาเช่าที่ตรงนี้ต่อเขาก็เลยไม่พอใจหรือเปล่า
แล้วก็อีกฝ่ายเห็นว่ารู้จักตำรวจใหญ่อะไรหรือเปล่าด้วยนะ
แล้วนี่ตำรวจบอกนะเดี๋ยวจะให้ไปเจรจากันนะ
แม่บอกเฮ้อไม่เอาอะหลังจากที่เกิดเหตุนะนะ
ฝั่งคนที่ก่อเหตุเขาก็มาพูดขู่
มาพูดขู่ทางฝั่งแม่มาพูดขู่ทางฝั่งลูกชายแม่ว่าอะไรรู้ไหม
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกโอ้โหเออ
แล้วเห็นว่าผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเคยก่อเรื่องกับคนอื่นมาหลายครั้ง
แต่ทุกครั้งเนี่ยเคลียร์กันที่โรงพักหมดไม่เคยโดนดำเนินคดี
นี่ไงพอตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกไปเคลียร์กัน
แม่เลยบอกไม่เอาไม่คุยไม่เคลียร์
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องนี้
ทางตำรวจที่สภอ่าวนางเนี่ยนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวจะเชิญฝั่งผู้เสียหายฝั่งคนเจ็บแล้วก็แม่ของคนเจ็บ
รวมถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์มาให้ ปากคำวันนี้ ครับ
แล้วจะประสานขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลกระบี่
จะได้ตามตัวฝั่งเสื้อขาวเนี่ยที่ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
หลังจากนี้จะทำตามขั้นตอนของกฎหมาย

และความผิดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำ
ว่าจะแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างนะคะ

กรณีที่แม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่าตำรวจทำไมไม่ทำหน้าที่นะ

คือตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าเรียกทั้งสองฝ่ายมาแล้ว
แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ยอมมาเคลียร์กัน ค่ะ

เรื่องของการที่จะให้มาเจรจากลายเกลี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้

เพื่อจะมาตรวจสอบต่อแล้วก็รอให้ฝั่งคนเจ็บมาให้ปากคำด้วยนะครับ
แล้วก็การตรวจสอบเรื่องของสัญชาตินะครับ
พบว่าผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ ซึ่งแม่เป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะฮะ ค่ะ

ส่วนผู้ชายเสื้อขาวคือยังเป็นสัญชาติอื่นอยู่
ดังนั้นเท่ากับว่าคนสัญชาติอื่นทำร้ายคนไทย
ถ้าเป็นคดีนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าขัดผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับการทำร้านอาหารหรือเปล่านะฮะ